จริงๆไม่ตกใจค่ะเพราะว่าหนู
ก็บอกตลอดอยู่แล้วว่าแบบทำอะไร

มาเราไปรู้จักหรือไปสนิท จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ จุดเริ่มต้นอะไร เขามาจีบเรายังไงอะไรยังไงคะ ไปถามพี่อาเองดีกว่าค่ะ อ้าว จริงๆรู้จักกัน
นานยังคะ อ่ารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ

แล้วก็แบบไม่ได้แบบเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
มีข่าวหลายคน จริง
ข่าวที่เราเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่กับพี่เขาแล้วสบายใจอะไรเงี้ย
เราไว้ใจเขาค่อนข้างเชื่อใจเขาในเรื่องของความเจ้าชู้
เอ่อก็เท่าที่เห็นคือพี่เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้นะเวลาอยู่กับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไว้ใจเขาค่ะ นอกจาก อืม

มไหมครับ ก็ จริงๆก็ปรับจูนเยอะค่ะ แต่คือพี่อาร์เขาก็คอยสอนตลอด ค่ะ อย่าง

เหมือน grand opening ในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย

พาพี่อาร์มาเจอแล้ว จริงๆหนูหนูโอเคกับใครพ่อกับแม่ก็โอเคหมดอะ อืมพี่อยากเขา
ก็บอกว่าค่อนข้างบอกว่ามาแซวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเรารู้สึกยังไงบ้างครับ ก็จริงๆ

พี่อาร์เป็นคนบอกว่าไม่ต้องแบบ plan ถึงอนาคตเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ
จุบันให้ดีก็พอแล้ว อย่างพี่อาร์เขาก็ค่อนข้างที่จะมีแฟน เออขอโทษนะคะไม่ไม่ได้ยิน
จริงๆคอมเมนต์ที่หนูเห็นตอนนี้นะ เหมือนจะไม่ใช่ประเด็นพี่อาร์เหมือนจะมีแต่หนูซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างตอน

แฟนคนเก่าเราไม่เปิดแต่คนเนี้ยเปิด
อย่างรูปพี่อาร์เนี่ยหนูก็ไม่ได้โพสต์ในเฟซเพราะว่าพี่อาร์เขาเล่นไอจี
จริงก็เปิดทุกคน

พี่อาเองเลยค่ะก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะ สักพักหนึ่งถึงเดือนไหม
นานกว่านั้นค่ะนานกว่านั้น เอาจริงๆเจอกันที่ไหน
เจอกันได้ยังไง พี่อยากรู้ เออ พี่ยังไม่เจอ เจอเจอกันที่ไหน อันนี้ไปถามพี่อาร์ดีกว่า
พี่อาไงอยาก เดี๋ยวได้เจอแน่ๆ
ไม่เรารู้จักกันได้ไงมีคนแนะนำหรืออะไรยังไงหรือไปเจอกันเองคะ อ่าก็พี่อาร์เข้ามาจีบเองค่ะ ยังไงเขาทัก ไอจีไปอย่างเงี้ย คือ
พี่อาเหมือนบอกพี่อาบอกว่าพี่อาก็เห็นหนูมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะแบบ
ก็ชอบมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพิ่งจะมา เห็น

ในไอจีนะคะ Direct มาจีบแค่นั้นแหละ
ประมาณนั้นค่ะ

แฟน ไปได้เต็มปาก แฟนหรือยัง กำลังศึกษา
เป็นทุกอย่างค่ะ เป็นพ่อก็ได้ค่ะ ค่ะ

ห้า ปี มันต้องปรับต้องจูนกันไหมคะอายุห่างกันเยอะ หนูจะติดนิสัยความคิดเด็กๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เราคาดหวังกับความรักครั้งนี้ยังไงคะ เออ
ไม่คาดหวังก็เอาตอนนี้ให้ดีที่สุดก็พอ